หนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเลยพาดหัวตัวใหญ่ฮะ
รับสมัครเขตก็คือวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน
ปาร์ตี้ลิสต์กับนายกก็สมัครวันที่สี่นะฮะ
ย่อนบัตรสิบสี่พฤษภาคมค่ะล่วงหน้าเจ็ดนะฮะ
คุณผู้ชมเราต้องมาดูนะฮะไทม์ไลน์ในการที่เราจะได้เลือกตั้ง
เมื่อวานกรกตก็มีการเคาะออกมาแล้วนะครับ
ไทม์ไลน์ต่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวันเลือกตั้ง
สิบสี่ พฤษภาคมนะครับส่วนวันรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขต
เมื่อสักครู่ที่ผมให้คุณผู้ชมได้ดูพาดหัวข่าวไปแล้ว
ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะฮะก็คือวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน
ส่วนวันรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อก็คือวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ
วันเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกพื้นที่คือวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ก่อนจะไปเลือกตั้งกันเต็มจริงทุกเขตทุกพื้นที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะ
ก็เท่ากับว่าหลังการยุบสภาไปห้าสิบห้า วัน นะครับก็อยู่ในกรอบเวลานะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะครับครับ อืมครับ
ส่วนสีสันทางการเมืองช่วงนี้นะฮะเริ่มมีการเปิดตัวผู้สมัครสอสอหลายพื้นที่แล้วนะครับ
ที่ฮือฮากันมาก ๆ คุณผู้ชม นี่ฮะ ครูปรีชาใคร่ครวญ ครูหวยอลวน สามสิบ ล้าน

และวันนี้ความจริงของผมก็คือผมลงสมัครสอสอนะครับ
ผมลงสมัครสอสอกาญจนบุรีเขตหนึ่งในสังกัดพรรคประชากรไทย
งานนี้ครูปีชามีนโยบายเด็ดที่หนีไม่พ้นเรื่องของลอตเตอรี่
นโยบายนั้นท่านว่าแต่ใดท่านลองพูดมาสิฟังหน่อยนะฮะ

เมื่อได้ถ้าสมมุติว่าได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ก็จะรณรงค์จะช่วยเหลือดูแล
โดยเฉพาะเรื่องของการขายหวยเกินราคา

ซื้อหวยอย่างมีความสุขเมื่อเลือกครูปรีชาใคร่ครวญครับ นี่ สโลแกนใหม่แล้ว นะฮะ

สาเหตุที่เลือกลงพักประชากรไทยครูปีชาบอกว่า

ชอบคุณสมัครสุนทรเวศ

ซึ่งวันนี้จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ

ตอนนี้แต่ละพักนะก็ตุ้มแล้วนะฮะ